น่าทานทั้งนั้นนี่ green corn green cos green cos น่าทานมาก
หวานกรอบอร่อยไม่เหม็นเขียว ไม่พอ เดี๋ยวจะพาไปทานชาด้วย
เห็นชัดไหมน้องใบตองน้องนิวนาวนี่เขาเรียกว่าไหมข้าวโพด
เอามาทำอะไรเอามาทำเป็นชานี่สรรพคุณของมันคือดื่มเข้าไปแล้วชะลอความแก่
นี่ดื่มเข้าไปแล้วจะหนุ่มขึ้นอ้าวไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู
กินให้ดูว่ามันเป็นยังไงกินแล้วจะหนุ่มขึ้นนะนี่จัดไปเต็มเต็มแก้ว
กินเยอะจะได้แบบดูหล่อแล้วก็ดูลดอายุลงไปเดี๋ยวจะหนุ่มขึ้นไม่เชื่อดูนะ
อืม วิ่ง เป็นไงเล่าดูหล่อขึ้นเลยใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมอยากจะขอแนะนำหน่อยแล้วกัน
งานนี้อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าเขาจะเปิดงานนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์นี้
สนใจก็มากันได้รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงเชียงใหม่ก็เดินทางมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ